หนึ่งเรื่องของไนโก้อดีตคนขับรถ
ซึ่งหายตัวไปแล้วก็พบว่าไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง

ถึงข้อมูลต่างที่เกิดขึ้นเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
ในขณะที่อีกหนึ่งความคืบหน้าก็คือคำถาม
ที่ว่าตำรวจสนประชาชื่นที่เคยทำคดีของหญิงไก่นั้นเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เบื้องต้นนะครับพบว่ามีตำรวจที่กระทำคดีนี้
แล้วมีความบกพร่องในหน้าที่ถึง สิบหก นายครับ
หลังจากการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
ที่ทำคดีของนางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่
พลตำรวจตรีจารุวัฒน์วัยสยะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ในฐานะหัวหน้าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนั้นระบุว่า
จากการตรวจสอบพบว่ามีตำรวจกระทำความผิดในการปฏิบัติหน้าที่รวม สิบหก นาย
ในจำนวนนี้นะครับแบ่งได้เป็นพนักงานสอบสวนเจ็ดนาย
ฐานไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนการสอบสวนคดีอาญา
สอบสวนไม่ครบถ้วนตามกระบวนการและไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่
นี่คือ ข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นกับพนักงานสอบสวนเจ็ดนาย
นอกจากนี้ครับมีระดับหัวหน้าพนักงานสอบสวนสามนาย
ผู้กำกับการ สี่ นาย และรองผู้บังคับการ สอง นาย
ฐานไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ขณะที่ความผิดทางอาญานั้นยังไม่พบนะครับ
กระบวนการหลังจากนี้ครับก็จะให้คณะกรรมการพิจารณาว่าจะให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อหรือโยกย้าย หรือจะเอายังไง
ซึ่งการพิจารณาดังกล่าวนั้นก็จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขคือ
หากปล่อยให้ปฏิบัติหน้าที่จะสร้างความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเข้าข่ายยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือไม่
ส่วนการพิจารณาโทษวินัยร้ายแรงที่มีโทษถึงขั้นไล่ออกนั้นต้องให้คณะกรรมการพิจารณานะครับ
คราวนี้มาดูความคืบหน้าของไนโก้กันบ้างบุคคลที่ตอนนี้ทุกคนรอคอยอยู่ว่าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไง
หายไปไหนมาแล้วที่ผ่านมาไปทำอะไรอยู่เกิดอะไรขึ้นบ้าง
การติดตามตัวของไนโก้อดีตคนขับรถของหญิงไก่นะครับหรือว่านายสุนทรขันหิน
ล่าสุดพันตำรวจเอกชาคริตสวัสดีรองผู้บังคับการกองปราบปรามบอกว่าทางตำรวจนั้นได้รับการประสานจากพระของวัดนางคันจันตรี ย่านลำลูกกาปทุมธานีแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นวัดที่ไนโก้เนี่ยเคยไปอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะลาเจ้าอาวาสแล้วก็หายไป ไนโก้บอกว่าจะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ เพื่อให้ข้อมูลทั้งหมดกับตำรวจ
พันตำรวจเอกชาคริตนั้นบอกว่ากองปราบปรามก็จะสอบปากคำในประเด็นที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตการเดินทางของหญิงไก่ในช่วงที่ไนโก้เนี่ยทำงานอยู่ด้วยว่าไปไหนบ้างไปทำอะไรบ้าง
นอกจากนี้นะครับก็ได้กำชับให้กองกำกับการสามกองปราบปรามลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนางชวีวันตั้งวิริยกุลเศรษฐินีชาวอุดรนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกพูดถึงในช่วงนี้
ซึ่งเศรษฐินีชาวอุดรคนนี้เนี่ยเป็นคนที่หญิงไก่เนี่ยแจ้งตายและดำเนินการเกี่ยวกับศพด้วยตัวเองโดยมีลักษณะที่ผิดปกติคือหนึ่งวันแล้วเผาเลยจัดงานศพหนึ่งวันนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนางชวีวัน พบว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็ก่อสร้างเป็นบ้านสองชั้น ครึ่งไม้ ครึ่งปูน มีสภาพเก่า แล้วก็มีเพียงคนเช่าบ้านอยู่นะครับ
นอกจากนี้ยังพบนางโฉมศรีประจันตเสนซึ่งเป็นน้องสาวของนางชวีวันหรือเศรษฐินีชาวอุดรที่อาศัยอยู่บ้านหลังใกล้ๆกัน
น้องสาวของเศรษฐินีเนี่ยเล่าว่าหญิงไก่อ้างตัวเป็นลูกบุญธรรมของนายปิติตั้งวิริยกุลเป็นอดีตสามีของเศรษฐินีชาวอุดรนะครับ
แล้วก็มาอาศัยอยู่กับนางฉวีวรรณก่อนจะเสียชีวิต โดยตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยหญิงไก่มีพฤติกรรมที่ทำให้คนที่บ้านก็เชื่อว่าเป็นคุณหญิง
รวมทั้งเคยนำทองคำน้ำหนักกว่า สามสิบ บาทของนางชวีวันเศรษฐินีท่านนี้ ซึ่งเป็นของส่วนตัวเอาไปด้วย แต่คนในบ้านเนี่ยไม่กล้าจะเอาเรื่อง
จนกระทั่งวันหนึ่งนางฉวีวรรณป่วยหนักนายปิติผู้เป็นสามีแล้วก็หญิงไก่พยุงนางฉวีวรรณไปที่สำนักงานที่ดินจังหวัดอุดรธานีเพื่อโอนที่ดินผืนดังกล่าว
บางคนก็สงสัยนะครับถ้าป่วยหนักทำไมไม่พาไปโรงพยาบาลทำไมพาไปสำนักที่ดิน โดยที่ใช้ชื่อนายปิติร่วมด้วยพร้อมอ้างว่าการโอนในครั้งนี้เนี่ยเป็นการโอนด้วยความเสน่หาก่อนจะมีการขายที่ดินหลังนางฉวีวรรณเสียชีวิตได้ไม่นานซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีพร้อมรายงานให้คุณผู้ชมติด